แต่เรื่องที่จะเอาให้คุณผู้ชมดูต่อไปนี้อันนี้ก็หัวร้อนเหมือนกันค่ะ
วัยรุ่นเขาไม่พอใจพอมีคนไปเตือนว่าเอ้ยอย่าเบิ้ลเครื่องเสียงดังสิ
มาหมดเลยนะมีดไม้ขวดแบบนี้ค่ะ
โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงต่อเลยคุณผู้ชม
นี่เขามากันที่หน้าบ้านหลังนึงถืออะไรมาด้วยอะ
มีดาบมีปืนแล้วก็ตะโกนด่าคนในบ้านนะคะ
คลิปนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หก เอามาโพสต์เอาไว้
นักข่าวของเราค่ะก็เลยลงพื้นที่ไปในจุดที่เกิดเหตุอยู่ที่
ซอยหอมนรินที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
ไปเจอเจ้าของบ้านนะเป็นผู้เสียหายคือคุณลุงพล
คุณลุงพลเล่าให้ฟังแบบนี้เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น
ตั้งแต่สามสิบธันวาแล้วนะตอนประมาณห้าทุ่ม
ตอนนั้นน่ะผมเพิ่งกลับบ้านแล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย

กลุ่มนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาผ่านหน้าบ้านแล้วก็มันมันมัน
เร่งเครื่องยนต์ค่ะทีนี้ฝั่งคุณลุงพลก็เลยเตือนไป
แต่ฝั่งกลุ่มวัยรุ่นเขาไม่พอใจแล้วเขาก็แบบแม่นแม่น
เร่งเครื่องหนักกว่าเดิมอีกค่ะทีนี้คุณลุงพลก็โมโหแหละ
คว่างขวดเครื่องดื่มชูกำลังที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นะ
คว่างอยู่ลงที่พื้นหน้าบ้านแล้วหลังจากนั้นก็แยกย้ายไป
แล้วคุณลุงพลก็ออกมากวาดเศษแก้วออกจากหน้าบ้าน
ปรากฏว่าตอนนั้นน่ะวัยรุ่นกลับมาอีกรอบนึง
มารอบนี้นี่โอ้โหมีดมาปืนมาขวดแก้วมาก้อนหินมาค่ะ
ปรีมาหาคุณลุงพลที่อยู่หน้าบ้านเครื่องขวดแก้วเครื่องก้อนหิน
ใส่บ้านของคุณลุงพลนะคะแล้วก็ถือมีดมาชักปืนมาขู่ด้วย
อย่างคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเลยตอนนี้เอาจริงนะ
ผมรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยหรอกเป็นห่วงหลาน
หลานสาวผม๗ขวบก็อยู่บ้านหลังนี้
ทีนี้คุณลุงทำยังไงคะผมก็ไปแจ้งความสิที่สพลำลูกกานะคะ
แต่ว่าจนถึงตอนนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่สามสิบธันวาใช่ไหม
จนถึงตอนนี้เจ็ดมีนาไม่มีความคืบหน้าเลยค่ะ

บางวันเขาก็ทำพฤติกรรมแบบเดิมอยากให้เจ้าหน้าที่
มาจัดการเรื่องนี้หน่อยฟังคุณลุงพลค่ะ เพราะว่ามันไม่คืบหน้า
เราต้องให้นักข่าวช่วยแล้วอะเพราะว่าอยู่ทุกวันนี้ก็อยู่หวาดระแวงนะ
กลัวปิดบ้านเนี่ยเนี่ยประตูเนี่ยทุกทีจะเปิดหมด
นี่ปิดหมดเลย ปิดเปิดประตูนั้นประตูเดียว
แล้วที่ฟังคุณลุงพลเล่าเนี่ยนะเขาบอกว่าหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
ชื่อว่าในแบงค์ในแบงค์ก็อยู่บ้านใกล้ลุงนั่นแหละ
นักข่าวของเราก็เลยไปหาในแบงค์ที่บ้านค่ะแต่ว่าไม่เจอในแบงค์นะ
เจอแต่แม่แม่ก็เลยต่อสายอะแล้วให้นักข่าวของเราอะ
คุยกับลูกชายเลย แบงค์บอกแบบนี้บอกว่าไอ้วันนั้นเหรอพี่ แล้วแบงค์พูดไหม
ก็แหมผมโดนเครื่องขวดใส่ก่อนนี่ไม่รู้ว่าเมาหรืออะไรหรือเปล่าอะ
ทีนี้ ผมก็เลยออกมาดูอีกทีนึงแล้วก็มีมีดมีปืน
ปืนนั้นมันปืนปลอมพี่แต่อีกอย่างหนึ่งวันนั้นน่ะ
ผมก็เมาด้วยเหมือนกันผมก็ดื่มไปด้วย ตอนผมวิ่งออกไปดู
ผมก็ต้องหาอาวุธไปด้วยดิ ก็เลยติดมีดติดปืนปลอมไป ใช่
ถูกต้องแล้วก็ถามแบงค์แบงค์แล้วเขาบอกว่าแบงค์ปลาขวดใส่
จริงป่ะแบงค์บอกว่าอ๋อก็คนที่ปลาเนี่ย
เด็กที่ไปด้วยกันเขาปลาพี่แต่ผมไม่ได้บุกรุก
ไม่ได้ทำร้ายร่างกายอะไรลุงแกเลยนะฝ่ายนั้นน่ะ
เขายิงปืนมาจากบ้านอะใส่พวกผมสองนัดครับ
เรื่องนี้ทางฝั่งผู้เสียหายเขาก็ยอมรับกับตำรวจไปแล้ว
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุก็ขอไกล่เกลี่ยกันที่โรงพัก
โดยทางฝั่งแบงค์เขาก็ยกมือไหว้แล้วนะ
ยกมือไหว้ไปแล้วแต่ฝั่งลุงพลเขาไม่ยอมเองนี่นะ
เออนะฮะเรื่องนี้ยังเป็นข้อมูลที่ไม่ตรงกันนะ
ใช่ค่ะ ต้องรอติดตามข้อเท็จจริงจากทางตำรวจอีกครั้ง
ในการที่จะสืบสวนสอบสวนต่อนะฮะ ใช่ค่ะฝากด้วยนะคะ
สำหรับตำรวจสพลำลูกกาจัดการเรื่องนี้ให้ด้วยนะคะ
ใช่นะครับเพราะอุกอาจเหลือเกินนะฮะ